เอามาต่อกันที่เรื่องนี้กันหน่อยดีกว่า
หลังจากที่สาวแมทพิรณีชีประกาศ
ว่าเลิกกับพี่สงการเต็มทั้งโรงสูตรไหม
เลิกกันไปก็เป็นข่าวใหญ่ข่าวโตแล้ว
นอกจากชาวเน็ตจะไปโฟกัสว่า
คนใหม่ของคุณสงการเป็นใคร
เขาก็ขอย้อนโฟกัสไปอีกว่า
คนเก่าของคุณสงการคือแม่แอปทักษะอ่อน

แล้วแม่แอฟเขาก็ไปกินข้าวกับบ้านคุณสงกราน

เป็นเพราะนี่คือโคศกท่านหนึ่งของครอบครัว นี้ คุณผู้ชมขาก็มาเจอกับโฆษกประจำบ้านเตชะนรงค์อย่างน้องมิ้นท์ชาลิดาแหละมาอวด ตอบ ทุกงานตอบทุกคำถาม
โฉมพร้อมกับเครื่องเพชรที่น้องใส่อยู่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาทจาก Beauty Gems ค่ะระยิบระยับตาแตกมากเวอร์
น้องออกโรงชี้แจงแบบนี้คือมิ้นออกตัวแทนนะว่า

ต้นสายปลายเหตุที่พี่แอฟอยู่ตรงนั้นเนี่ยคือประเด็น
แล้วแม่แอฟเนี่ยก็รู้จักมักจีกันอยู่แล้ว
ก็นัดมาเจอกันนัดทานข้าวของครอบครัว

ไม่เกี่ยวกับเรื่องการเลิกราเปิดตรงเปิดตัวอะไรของใคร
ส่วนที่แมทเนี่ยแมทเองก็เป็นเพื่อนมิ้น
แมทเลิกกับพี่สงกรานเนี่ยนะฮะ
มิ้นบอกว่าให้เป็นเรื่องส่วนตัวของเขาสองคนดีกว่า

หากว่าใครมีอะไรจะปรึกษาพร้อมรับฟังเสมอ
แล้วก็ยินดีตอบคำถามของทุกคน
แต่ว่าโคศกเองก็จะขอตอบเท่าที่ทราบนะคะ

ก็เป็นญาติที่พี่แอฟก็รู้จักคุ้นเคยอยู่แล้วค่ะ
เหมือนเหมือนนัดกันมาสักพักแล้วใช่ค่ะ
ไม่ค่อยได้คุยกันเรื่องแบบดราม่าอะไรอยู่

ดูจากสัมภาษณ์ข่าวล่าสุด
ก็คิดว่าเขาก็ ดูยิ้มแย้มแจ่มใส
เรื่องส่วนตัวเราไม่เคยคุยกันอยู่แล้ว
ถ้าเกิดว่าเขามีอะไรแล้วเขาอยากจะมาบอกเรา
เขาก็จะมาบอกเองอะไรอย่างนี้ค่ะ
ระหว่างที่ทั้งสองคบกัน
มินไม่เคยได้ อัปเดตเรื่องราวความรักอะไรเลยค่ะ

เพราะมินรู้สึกว่าด้วยความที่เราอยู่ตรงนี้
เราก็เป็นห่วงเป็นโคศกประจำบ้านอยู่แล้ว
ใช่แต่ก็ตอบเท่าที่ตัวเองทราบอะค่ะ

ครอบครัวเขาเลิกรากันไปนานแล้วก็จริง

เป็นพ่อเป็นแม่อยู่ก็มีปาตรงปาร์ตี้
ครอบครัวเจอกันได้เป็นปกตินะคะ
ส่วนเรื่องที่มิ้นท์เรื่องตัวเองบ้าง
ไปญี่ปุ่นมาน้องบอกน้องไปศึกษาดูงานค่ะ

นักศึกษาปโทจะต่อปเอกเลยไหม
มิ้นบอกว่าสนุกกับการเรียนมากค่ะ

มีหลายคนชวนบอกว่าต่อปริญญาเอกเป็นดรมิ้นไปเลยไหมล่ะ
มิ้นบอกว่างานนี้ขอคิดดูก่อนค่ะ